ป้องกันผีนี่ไม่ใช่ค่ะพระมาหลอกคน หลอกคุณป้าท่าน เอา
หนึ่งนะคะเป็นพระทุดงค่ะหลอกบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยให้ถูกรางวัล
ใหญ่รางวัลที่หนึ่งนะคะสุดท้ายสูญเงินไปหลักแสนบาทนะคะ
ล่าสุดตำรวจในท้องที่บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวพระ
ซึ่งกลายเป็นคนร้ายรายนี้นะคะมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ค่ะ
ผู้เสียหายก็คือชื่อว่าคุณป้าสกุลกัวขุนทศนะคะ
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมาบอกว่า
ถูกคนร้าย ช่อกงหลอกเงินแล้วก็เอาทรัพย์สินไปเป็นอะไรบ้างล่ะคุณป้า
เงินสดห้าหมื่นบาทสร้อยคอทองคำหนักสองบาทหนึ่งเส้น
พระเครื่องหลวงพ่อคูณเลี่ยมกรอบทองคำหนักหนึ่งสลึงหนึ่งองค์
รวมเป็นเงินหนึ่งแสนบาทถ้วนค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นคือสิบสองธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
คุณสกุลคุณป้าสกุลเนี่ยได้ถูกสามีภรรยาคู่หนึ่งพาไปพบกับพระทุดง
ที่บริเวณป่าชุมชนอันนี้ทำเป็นขบวนการนะ ไปพบที่บริเวณป่าชุมชนบ้านหลุงตำบล
สะจราเข้อำเภอด่านคุณทศนะคะพอไปถึงพบพระ
รูปหนึ่งนั่งอยู่บนแคร่ไม้ในป่ามีลานโล่งค่ะ แล้วก็จอมปลวกตรงต้นไม้นะคะ
มีแป้งทาขาวโพลนนะคะเหมือนลักษณะมีคนมาขอโชคขอลาบนี่เข้าไปแล้วนะ
พระทุดงค่ะสั่งให้คุณป้าสกุลเนี่ยถวายขันครู
เพื่อทำพิธีปลุกเสกอันนี้ปฏิบัติการเริ่มแล้ว
ให้ถวายขันครูเพื่อทำพิธีปลุกเสกจากนั้นบอกว่าเดี๋ยวจะเห็นเลขชัดเจนเลยนะ
แต่มีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยบังตาเอาไว้ทำให้ป้าสกุลเนี่ยแกไม่เห็น
ยังนำขันครูกลับบ้านไม่ได้ให้ฝากไว้ที่พระรุ่งขึ้นให้กลับมาที่เดิม
เพื่อทำพิธีปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งเพื่อเพิ่มความขลัง
รับประกันเลยพระบอกรับรองเลยว่าทีเด็ดแน่นอน โอ้โห
จะได้เลขเด็ดแล้วก็ถูกหวยรวยเบอร์แน่นอนนะคะแต่มีข้อแม้ว่าถ้าอยากถูกมาก
ให้ใส่เงินลงในขันครูเยอะ ข้อแม้ตรงนี้เนี่ยแหละฮะ ค่ะ
เงินเยอะเหรอ ใช่นะคะทีนี้ด้วยความที่คุณป้าบอกว่าก็อยากถูกรางวัลใหญ่อะ
คุณป้าสกุลแกก็เลยรวบรวมเงินกับญาติได้สักประมาณห้าหมื่นบาทใส่ซองพร้อมกับทรัพย์สินก็คือ
เป็นสร้อยเป็นพระเลี่ยมทองเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วหนึ่งแสนบาทค่ะ
ใส่ลงไปในขันครูจากนั้นพระทุดงก็เอาอีกแล้วทำการปลุกเสก
เสร็จแล้วคืนขันครูให้โดยมีผ้าขาวคลุมไว้
บอกว่าเลขอยู่ในขันแต่ให้ไปเปิดดูที่บ้าน
ไม่งั้นเดี๋ยวเลขเคลื่อนเนี่ยเนี่ยป้าหอบเนี่ยเนี่ย
ขันนี้ไปแล้วบอกว่าให้ไปเปิดที่บ้านพระทุดงบอกแบบนี้นะคะ
อย่าเปิดตอนนี้นะอย่าเปิดต่อหน้าอัตมานะเดี๋ยวเลขเคลื่อนนะฮะ
สุดท้าย ป้าออกจากป่าค่ะแก๊งพระทุดง
ได้บอกให้ผู้เสียหายไปจัดเตรียมพัฒหาร
พัฒนาหารเพลรอที่วัดป่าด่านขุนทศซึ่งอยู่ห่างจากจุดจอดรถประมาณ
หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรค่ะส่วนพระธุดงค์จะนั่งรอ
จะนั่งรถของสองสามีภรรยาตามไปนะคะ ป้าสกุลแกก็เอาล่ะ ครับ
ทำตามไงฮะไหนก็เชื่อแล้วก็เชื่อให้สุดนะ
แกก็ไปจัดเตรียมอาหารอยู่นานสองนานแล้วค่ะ
แต่พระทุดงกับสองสามีภรรยาก็ไม่มาสักที
ขบวนการแก๊งต้มตุ๋นไม่มาสักทีค่ะ
โทรศัพท์หาสองสามีภรรยานะคะโทรไปกี่ครั้ง
อยู่ดีก็หายไลน์ไม่ตอบโทรไปก็ไม่รับสาย

ทีนี้ป้าสกุลแกก็เลยเชื่อแบบสนิทใจโดนแล้วล่ะ
ไม่ได้เต็มใจให้หลอกเลยนะโดนหลอกแล้วล่ะ
เปิดดู เจอลมค่ะ มีอะไรฮะ อ้าวไม่มีอะไร

เพราะเงินแล้วก็ทรัพย์สินมันหายไปเกลี้ยงเลยนะคะ
เหลือแต่เครื่องเครื่องครูแล้วก็ซองขาวมีเศษกระดาษอัดไว้สองแผ่น
เขียนตัวเลขด้วยปากกาสีแดงตัวโต

แล้วก็ไอ้เลขสองตัวก็ไม่รู้ว่าจะใช่รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าด้วยนะ
ตำรวจก็เลยเก็บทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานค่ะ
เพื่อตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงทางนิติวิทยาศาสตร์ต่อไปนะคะ
ก็ต้องมีการสอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
พันตำรวจโทอรุณศักดิ์วรรณโกศิษฐ์รองผู้กำกับสอบสวนสพด่านขุนทด
บอกว่าขณะนี้ได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปหาเบาะแสของแก๊งต้มตุ๋นรายนี้แล้ว
โดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะใช้หลบหนีนะคะ
เบื้องต้นน่าจะเป็นข่าวดีได้นิดหน่อยครับ
ไททันไม่ทราบหมายเลขทะเบียนค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์นะฮะ เออนะฮะ
ตรวจสอบว่าเป็นเบอร์ของใครยังไงนะฮะเป็นเบอร์ที่คนร้ายใช้โทรคุยกับคุณป้าผู้เสียหายนะครับ
นอกจากนี้ยังมีข้อพิรุธบางอย่างผู้เสียหายไปกัน สี่ถึงห้า คน
แต่ไม่มีใครจำอะไรได้เลย นี่บอกมาแบบนี้ความจริงผู้เสียหายน่าจะเอะใจตั้งแต่ถูกพาไปในป่าลึกแล้ว
หรือว่ายังมีบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกตำรวจหรือบอกไม่หมด เออซึ่งคือตำรวจก็ถามนะ อืม
ใครจำอะไรได้ไหมตอนที่เข้าไปเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรเนี่ยจำอะไรไม่ได้เลย
นี่ไงมันก็เลยยากไงคือถ้าเกิดว่า เจ้าทุกข์เองผู้เสียหายเองจำอะไรไม่ได้แล้วแล้วจะเอาข้อมูลมาจากไหน
หรือว่าไม่ได้ให้ข้อมูลทั้งหมดกับตำรวจเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นยากที่ตำรวจจะต้องทำงานต่อนะฮะ